อุดรธานีกันหน่อยนะคะชาวบ้านบอกทนไม่ไหวแล้ว

งทองเมาแอคาวัดนะคะ
ไม่ควรเรียกตัวเองว่าพระแล้วนะ

กินไปจักตัวพญานาค ตัวเดียว ตัวเดียวนึง กินพญานาค
ไปตัวเดียว หลวงพ่อกินนี่ยังพญานาค
พญานาคในที่นี้เผื่อใครแบบอาจจะไม่รู้จักนะคะ
ไม่ใช่หมายถึงพญานาคที่เป็นสัตว์ในตำนานหรืออะไรใน

หรือว่าพระเบิ้มอายุห้าสิบหกปีแล้ว

ทีนี้ตรวจสอบตำรวจสอบปากคำใช่ไหมพระเบิ้ม
สวดมนต์ให้ศีลให้พรเป็นระยะด้วยนะ

ตรวจสอบใต้ม้าหินอ่อน

เจอเครื่องดื่มพญานาคหนึ่งขวดถูกดื่มกินไปครึ่งขวดแล้ว
แต่ข้างกันค่ะมีนาคแล้วมีหงด้วยจ้ะ
หงทองก็มานะคะเกลี้ยงขวดเลยค่ะ

ท่านศึกเถอะศึกเถอะอย่าอยู่ในผ้าเหลืองเลย
ถ้ายังตัดใจอะไรไม่ได้ ออกไปใช้ชีวิตคาราวาสเถอะ เดินไหวไหมนั่น
สุดท้ายก็ไม่ขัดขืนยินยอมไปศึก
แต่โดยดีนะว่ารู้ตัวว่าทำผิด

ก็เลยควบคุมตัวให้เจ้าคณะอำเภอทำพิธี
แต่ก่อนจะขึ้นรถออกจากวัดไป

ให้เลขเด็ดบอกว่าชอบเลขนี้เป็นการส่วนตัวคือ
คือท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าท่านเป็นอะไรเราต้องให้เลข เออ

เบิ้มคนนี้บวชแล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้มาสองพันศาแล้ว

ดื่มเหล้าดื่มพญานาคเป็นประจำ

ดื่มเงียบแอบดื่มเงียบ
ฉันจังหันก็คือฉันเช้านะคะ
แต่คราวนี้สงสัยดื่มเยอะไปหน่อยค่ะ

โวยวายเมาแอจนชาวบ้านเขาเห็นแล้วเขาบอก
โอ้โหไม่ไหวแล้วท่าน

ที่บ้านนะอย่าไปทำที่อื่น อันนี้เขาดื่มพญานาคใช่ไหมข่าวของผม